คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยโอ้โหจริงภาพข่าวนี้นี่มันใช้ยากมากเลยนะ
เพราะต้องเซ็นเซอร์เยอะไปหมดเลยต ดูนมชมหอย กหมึก
คุณผู้ชมเคยออกทะเลไหมออกเรือไปตกหมึกก็มีตกหมึกเอามากินสดค่ะ
อันนั้นเข้าใจไงแต่ดูนมชมหอยเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะมีผู้หญิงเหมือนกับผู้หญิงเปลือยอะ
อยู่บนเรือใดหมึกด้วยแล้วเขาบอกว่าอะใครสนใจบ้างสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงที่ออกเรือไป
เอาจ่ายมาสามพันเฮ้ยถ้าแบบนี้นะเวลาโปรโมทไปอะเอาจริงชาวบางเสร่ที่สัตหีบเขาไม่พอใจหรอก
เขาบอกว่าเฮ้ยมันทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ตก
ของชาวบางเสล่ก็คือออกไปตกหมึกจริงไม่ใช่ให้ผู้หญิงมาอ้าซ่าอะไรแบบนี้
แล้วก็เชิญชวนให้ผู้ชายมาใช้บริการบนเรือตกหมึกแล้วก็เอามาดูนมชมหอยอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้ว
แต่เรื่องนี้เนี่ยเขาโพสต์กันคือเริ่มจากในทวิตเตอร์เนี่ยนะ
ให้บริการแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าจำกัดรอบด้วยรอบนึงเนี่ยสองถึงสามคน
ราคาคนละสามพันบาทสี่ชั่วโมงมีพวกแบบหมึกช็อตให้กินด้วย
มีซาชิมิให้กินมีเครื่องดื่มต่างแล้วมีผู้หญิงเปลือยกายถ่ายรูป
เหมือนกับถ่ายรูปใกล้ใกล้นักตกปลาแบบนี้บนเรือค่ะโอ้พอเรื่องแบบนี้มันแชร์ออกไปเนี่ย
คนที่ตำบลบางเสร่ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีเขาไม่สบายใจหรอก
เขาบอกว่าเอาไงต้องรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความ
อย่างน้อยเนี่ยนะตำรวจต้องตามตัวผู้หญิงสองคนนี้ที่เราเซ็นเซอร์เนี่ย
แล้วก็ตามเจ้าของเรือตกหมึกเนี่ยมาดำเนินคดีให้ได้ ใช่นะครับ
เพราะว่าจริงมันโปรโมทกันในทั้งเฟสทั้งทวิตเตอร์นะคุณนะ
นิสัยดีกันเองมิตรภาพนะฮะแล้วก็มีการโปรโมทภาพแบบนี้นะฮะ
หมึกดูนมชมหอยหมึกช็อตซาซิมิพร้อมเครื่องดื่มในราคาท่านละ สามพัน บาทนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้รับเพิ่มค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ
เจอกันทุ่มหนึ่งหาดบางเสร่จ้านะครับแต่ทีนี้คนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
ก็คือคุณตั้มชัยวัดอินอนงเฟสของคุณตั้มชัยวัดอินอนงบอกว่า
ตกปลาไม่ได้ปลาตกหมึกไม่ได้หมึกแต่มาทำธุรกิจใหม่แบบนี้
ไม่รู้พวกคุณคือใครนะแต่อย่าทำธุรกิจแบบนี้
บนพื้นที่บ้านเกิดของผม บางเสร่ไม่ปล่อยผ่าน ค่ะ
ใครทราบเบาะแสหรือเคยเห็นบุคคลเหล่านี้รู้จักรบกวนอินบล็อกมาแจ้งพวกเรากันหน่อย
พรุ่งนี้เตรียมเข้าร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แฮชแท็กชายหาดบางเสร่แฮชแท็กสนับสนุนให้พี่น้องทำมาหากิน
ให้อยู่ในระเบียบและกติกาสังคม เนี่ยแหละคุณตั้มชัยวัฒน์เนี่ยนะ
เขาเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบางเสร่ด้วยคุณผู้ชม
เอามาโพสต์ไว้เลยบอกว่าไอ้พวกนี้ต้องจัดการซะ ใช่ค่ะเออ
แล้วคือเขาก็ไปแจ้งความที่สพสัตหีบนะจะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่ใช่แค่คุณตั้มชัยวัฒน์ยังมีประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรือท่องเที่ยวและกีฬาบางเสร่ค่ะ
ว่าที่เรือตรีอุดมจิตถนอม อันนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยด้วยนะ
ขอความคิดเห็นของท่านนะ ก็เนี่ยพอไปถามท่านนะนะเขาบอกว่า
พอเห็นข่าวในโซเชียลเนี่ยผมเสียใจนะ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนบางเสร่แล้วมันทำให้ภาพลักษณ์ของบางเสร่ออกมาไม่ดี
ยืนยันเลยกลุ่มที่ไปโฆษณาแบบนั้นเนี่ย
ไม่ใช่เขาไม่ได้ใช้คนไม่ได้ใช้เรือที่บางเสร่แน่
แล้วอยากให้กลุ่มพวกนี้หยุดหยุดอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่เหมาะสม
ผมไม่รู้ว่ากลุ่มไหนนะแต่ว่าถ้าเป็นท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย
เขาอนุรักษ์วิถีการท่องเที่ยวแบบชาวประมงจริง
ก็เหมือนกับวิถีพื้นบ้านไปตกเรือไปใดหมึกกันเนี่ยนะคะ
ก็ไปจริงไม่ใช่มาแอบแฝงค้าบริการทางเพศอะไรแบบพวกคุณนะฮะ
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมพอมันกลายเป็นประเด็นแล้วคนวิภาควิจารณ์กันเยอะ

เมื่อตอนสายเนี่ยมีความคืบหน้าเพราะว่าผู้หญิงที่อยู่บนเรือ

นอกจากเปลือยกายบนเรือแล้วยังเปลือยกายตรงชายหาดด้วย

ล่าสุดเนี่ยมาพบตำรวจแล้วนะคะ

แล้วสองสาวนี่ที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยเธอยอมรับ
ว่าเป็นคนที่อยู่ในรูปจริง

รูปเนี่ยรูปที่ถ่ายก็เป็นรูปที่ถ่ายกันเอง
โดยผู้ชายบนเรือก็คือแฟนนุ่มของเธอทั้งคู่นั่นแหละ
แล้วเรือตกปลาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แค่เช่าเรือออกไปเท่านั้น
ตำรวจก็ยังสอบปากคำต่อนะฮะ
ถามว่านอกจากไอ้โปรโมทในเฟสในโพสต์อะไรนี้แล้ว
ยังมีการโปรโมทในช่องทางอื่นอีกไหม
เพราะถ้ามีการโปรโมทในช่องทางอื่นอีกเนี่ย
ค้าบริการกันแบบนี้ผิดทั้งหมด
ฟังเสียงหน่อยนะตอนสอบปากคำสองสาวเนี่ยนะครับ
โพสต์เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มไหมกลุ่มปิดใช่ไหม เพราะนอกจากกลุ่มพวกนี้ก็คือเราโพสต์ที่ไหน ใช่ ไม่ไม่ได้มีแล้วค่ะมีแค่ ใน ในเฟซ ทวิตเตอร์
โซเชียลอื่นไหมไลน์ จะมี OnlyFans
ใช่แล้วก็กลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มปิดแล้วแฟนก็ปิด ถามว่าวิธีการที่จะเข้าไปอะเข้าไปในกลุ่มยังไง สมัครสมาชิกเหรอ ก็ ใช่
ถามไปถามมาตอนแรกเธอเหมือนจะพูดว่า
แค่โปรโมทในเฟซ ตำรวจซักต่อนะ เออ
แล้วมีในทวิตเตอร์ไหมมีค่ะ

กลุ่มไลน์มีค่ะไลน์ปิดมีค่ะ
เป็นไลน์ปิดแบบต้องสมัครสมาชิกค่าสมัครอีกนะคะ
ก็นี่ไงเหมือนกับว่าเขาทำคอนเทนต์ไหมดิฉันใช้คำนี้ได้ไหม

คือเหมือนกับเขาทำให้คนในกลุ่มปิดของเขาสนใจ

แล้วมีผู้ใช้บริการด้วยหรือเปล่า
ถ้ามีผู้ใช้บริการจนขั้นถึงกับใช้บริการทางเพศกัน
อันนี้ผิด ใช่ค่ะ ผิดอีก
ทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมจะดำเนินคดีนะคะ

อันนี้ก็คือเรื่องของพรบคอมนี่แหละค่ะ
แล้วมันมีเนื้อหาลักษณะลามกใช่ไหม
โทษตรงนี้คือจำคุกไม่เกินห้าปี

หรือว่าอาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องไปตรวจสอบประวัติของผู้หญิงสองคนนี้ด้วยนะ
ว่าเคยทำแบบนี้หรือเปล่าเคยทำที่ไหนหรือเปล่า

มาประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
อันนี้เสียชื่อเสียเสียงของบางเสร่เขานะ